ทุกข่าวที่นำเสนอไปสู่ประชาชนนะคะ

ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์
ก็ต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวของไทยรัฐแล้วค่ะ

แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ไทยรัฐกรุ๊ปก็จัดประชุมใหญ่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทั่วประเทศ

ถนนวิภาวดีรังสิตที่กรุงเทพนะคะ
เป็นการสรุปแนวทางการทำงานในห่วงปีที่ผ่านมา
รับมอบนโยบายการทำข่าวยุคใหม่

ไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์
ช่วงบ่ายผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปก็มอบนโยบายค่ะ
ให้กำลังใจในการทำงานกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทั่วประเทศด้วยนะคะ
คุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานกรรมการบริหารไทยรัฐกรุ๊ป
ได้ขอบคุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทุกคน

ทำให้สื่อในเครือไทยรัฐเป็นที่น่าเชื่อถือศรัทธาจากประชาชน
และในโอกาสที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์
เชิดชูกิติคุณยกย่องคุณกัมพลวัชรพล

ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทและมูลนิธิไทยรัฐ
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษา
ไทยรัฐกรุ๊ปเตรียมจัดพิธีเฉลิมฉลอง
ครบรอบร้อยปีชาตการกัมพลวัชรพลในปีหน้าค่ะปี สองพันห้าร้อย
ครับขณะที่คุณสารวุฒิวัชรพล
บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
บอกว่าไทยรัฐกรุ๊ปอยู่เคียงคู่กับสังคมไทยมานาน
ปัจจุบันโลกก็เปลี่ยนแปลงในทุกด้าน
โดยเฉพาะการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล
ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุตสาหกรรมการสื่อสารนะครับของสื่อสารมวลชน
แล้วก็ก่อให้เกิดการแข่งขันอย่างสูงด้วย
เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่สื่อสารมวลชน
ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์โทรทัศน์และออนไลน์

ครบถ้วนรอบด้านถูกต้องแม่นยำ
และให้ความเป็นธรรมกับบุคคลที่ถูกอ้างถึงทั้งสองฝ่าย
ละเมิดสิทธิของผู้อื่นจึงจะอยู่รอดได้
ในการประชุมใหญ่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทั่วประเทศในวันนี้
ยังมีการมอบรางวัลให้กับผู้สื่อข่าวยอดเยี่ยม
ผู้สื่อข่าวดีเด่นภาพข่าวยอดเยี่ยม

รวมถึงมอบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้สื่อข่าว

ได้รับบาดเจ็บขณะทำหน้าที่ในการทำงานด้วยนะครับ

มันจะหนักแค่ไหนเราก็ต้องเดิน
แล้วก็ต้องสู้กันต่อไปสู้จนถึงที่สุด

เราจะไม่ทำให้แฟนของไทยรัฐ

ผลงานที่กำลังจะออกมาจากวันนี้
และต่อไปในอนาคตอันยาวนาน

เราก็จะยืนหยัดต่อสู้ให้องค์กรของเรา

ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไทยรัฐทีวีหรือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ด้วยพลังของขอทรทั้งประเทศ

ถือว่าตอนนี้ข้าวย่างมาสู่ปีที่สี่นะครับ
เราก็จะเดินหน้ากันต่อไปนะครับ